สวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน สวัสดีครับ
คู่กัดสะบัดข่าวจัดแน่นแบบสามคนแบบนี้นะครับ
ผมชนะคุณชิสาและคุณดาวสุภาษาราค่ะ
เจอกันวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เฮ้ย แป๊บเดียว อดใจอีกนิดเดียว จะสิ้นเดือนแล้ว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เดี๋ยวเงินเดือนก็ออกแล้ว
สิบบาทใช้ให้ได้ภายในวันนี้อุ้ยห้าสิบบาท
คุณเหลือแค่นั้นเหรอ นี่เงินเดือนหรือเงินทอน เอออะไร
จะให้เหรอคะ โอ้ยอัตคัดกันจริงๆเลย ขอสักยี่สิบ
เงินน้อยไม่ว่ากันแต่ความสุขล้นหลามแน่นอนนะคะ
ค่ะ วันนี้นะฮะก็อยากจะให้คุณผู้ชมส่งข้อความมา
จะได้เป็นเพื่อนกันอย่าทำหน้าอย่างนั้นสิ หน้าดิฉันไม่ได้ยับเหมือน
คิว อาร์ Code นะคะ เห็นไหมคะ คิว อาร์ Code ตอนนี้โอ้โห ยุ่งยับไปหมดเลย
นั่นฉันเต่งตึง แซวขำอย่างนี้คุณผู้ชมเรื่องแรก
ฝากเตือนภัยเกี่ยวกับแก๊งคอร์เซ็นเตอร์เพราะทุกวันนี้มันมีการ
ปรับเปลี่ยนมุกให้มันเข้าใกล้กับชีวิตประจำวันเรา
มากขึ้นไงมันจะได้หลอกได้โดยเฉพาะยิ่งล่าสุด
หลอกคนคนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการคืนภาษี
หลงกลเข้าก็เลยเสียเงินครับ
ต้องเล่าให้ฟังนะครับว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
ไปถามคนนี้ฮะนางสาวระวีวันเอี่ยมวิริยนาวิน
อายุสี่สิบปีเป็นชาวอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง

แล้วไปแจ้งความกับทางตำรวจสภนิคมพัฒนานะฮะ
เพราะว่าเธอถูกแก๊งคอร์เซ็นเตอร์โทรศัพท์มาอ้างว่า
เป็นเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรมาแนะนำวิธีการยกเลิกข้อมูล
เกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเพื่อไม่ให้เสียภาษี
ช่วงนี้สิ้นปีไงหลายคนเป็นห่วงเรื่องภาษี ต้องเตรียมจ่ายกันด้วย
แล้วพอโทรมาแนะนำแบบนี้สนใจไหมคะ
ถ้าสนใจนะเข้าทางเขาเลยพวกมิจฉาชีพเขาจะบอกว่าให้แอดไลน์
และทำตามขั้นตอนตัวคุณระวีวันก็ทำตามนั้นฮะ
แล้วได้ลิงก์มาจากมิจฉาชีพก็กดตามไป
มันเหมือนเป็นลิงก์ที่เอาไว้ติดตั้งแอปพลิเคชันบางอย่าง
ทางฝั่งมิจฉาชีพเขาบอกว่านี่คือแอปพลิเคชันของสรรพากร
ให้ติดตั้งเอาไว้พอติดตั้งเอาไว้เท่านั้นแหละครับ
เครื่องมือถือมีปัญหาเลยคือหน้าจอมันขึ้นสีฟ้าในลักษณะแบบนี้
ขึ้นว่ารอการตรวจสอบชื่อนามสกุลกรุณาอย่าเพิ่งใช้งานโทรศัพท์
ขึ้นในลักษณะแบบนี้ยาวนานค้างอยู่หน้าจอแบบนี้
เธอเองจะใช้มือถือทำอะไรก็ไม่ได้อะเนาะก็เลยรออยู่สักพักหนึ่ง
แต่อย่างนี้สุดท้ายเหมือนกับว่าไอ้ข้อมูลอะไรบางอย่างมันโดนดูดไปแล้ว
แล้วแอปพลิเคชันที่มันไม่ดีเนี่ยมันทำการดูดข้อมูลอะไรไปแล้ว
เครื่องถึงกลับมาใช้ได้ตัวเธอใจคอไม่ดีรีบไปดูเงินในบัญชีธนาคารของเธอ
แอปธนาคารแล้วปรากฏว่ายอดเงินในธนาคารของเธอที่มีอยู่ประมาณสักหมื่นสองพันกว่าบาท
หายเกลี้ยงบัญชีเลยก็เธอไม่ได้โอนไปไหนอะ
แต่อย่างนี้ฮะมันมีสลิปโอนเงินอยู่ว่าแจ้งบัญชีพร้อมเพลย์ลงเลขหมาย
เลขท้ายสี่สามห้าสี่ไอ้ข้างหน้านะกากบาทกากบาทเอาไว้นะ
ไม่รู้จักเลยว่าเป็นบัญชีของใครแต่เงินเราถูกโอนไปยังบัญชีนั้นเป็นที่เรียบร้อย
ว่านี่คือ นี่แหละครับมิจฉาชีพและน่าจะเป็นแอปพลิเคชันปลอมที่พวกมิจฉาชีพ
อย่าไป หลงเชื่ออะไรใครง่ายแต่ผมก็เข้าใจแล้วครับว่า
มิจฉาชีพพวกนี้มันก็มีการปรับตัว
เมื่อวานล่าสุดผมก็เพิ่งเคยเจอ โทรมาครับบอกว่าเงิน อะไรคะ
แล้วถ้าไม่ไปดำเนินการจ่ายมันจะทำการดูดเงินในบัญชีของผม
อย่างนี้ต้องนึกไว้ก่อนเลยเพราะธนาคารเขาไม่ตามทวงหนี้ลักษณะแบบนี้

แล้วเราก็ต้องดูตัวเราด้วยว่าเราค้างบัตรเครดิตหรือเปล่า

เดี๋ยวค่อยเล่าทุกวันทุกวันเพื่อให้คุณผู้ชมได้รู้ได้เท่าทัน
มีหลายมุกมาก ค่ะไปหลงเชื่อนะ จริง อืม
สวัสดีค่ะพี่ชนะ ค่าเทอมยังไม่ได้จ่ายเลยค่ะ
พร้อมเพลย์บอกมา อันนี้คือเขาเรียกว่าถึงเขาหลอกก็เต็มใจให้หลอก
มันไปอัตโนมัติโทษทีไม่ทันรู้ตัว
แบบนี้ยอมแหละยอมให้หลอกไม่เป็นไรแล้วแต่คุณเลยแล้วกันนะคะ
แต่งานนี้ค่ะถูกหลอกถูกถูกหลอกว่าอะไร
ว่ามีคนมาเป็นชู้กับเมียของตัวเอง
ผู้ชายคนนี้เริ่มรู้สึกตะหิดตะหิดแล้วก็เลยตามมาดูที่บ้าน
ปรากฏเห็นกับตาเมียอยู่กับชู้ในบ้านสองต่อสองเท่านั้นแหละค่ะ
เกิดเหตุอนละหมานขึ้นเลยค่ะ
มามาที่บ้านหลังนี้กันนะคะอยู่ในพื้นที่หมู่สิบสามอำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานีค่ะ

ถูกต้องไม่ใช่แค่สิ่งของต่างพังเสียหายนะคุณจะเห็นคราบเลือดด้วย

มีการทำร้ายร่างกายกันด้วยนะ

บนพื้นบ้านเนี่ยค่ะจะมีคราบเลือดหยดบนหย่อม
แล้วเจ้าของบ้านก็คือนางชนกนาฏโสนางามอายุสี่สิบสี่ปีค่ะ

เจ้าหน้าที่ไปถึงไปสอบถามพูดคุยคุยไม่รู้เรื่องหรอกค่ะเพราะกำลังเมาอยู่

จับใจความก็ไม่ได้แถมยังบ่นด้วยว่าผัวของเธอน่ะนิสัยไม่ดีนะ
เธอเองก็เจ็บแค้นน้ำใจทีนี้ไปดูต่อนอกจากเธอคนนี้มีใครอีก

มีหนึ่งคนนะคะที่ได้รับบาดเจ็บคือนายพีรวัตรหรือภาคินัยวายโยภักอายุห้าสิบสามปี

คนที่ใส่กางเกงลายพรางเลยนะคะนอนอยู่บนพื้นสภาพถูกฟันด้วยของมีคมเลือดเนี่ยเต็มร่างกาย
หายใจรวยรินนะคะคุณที่แขนและศีรษะก็มีบาดแผลด้วย

เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบนำส่งโรงพยาบาลชัยวานนะคะส่วนผู้ที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายชายคนนี้ก็คือนายน้อยค่ะ
นายน้อยนี่เป็นสามีของนางชนกนาฏเจ้าของบ้านพอก่อเหตุทำร้ายร่างกายนายน้อยก็หลบหนีไปค่ะ
เจ้าหน้าที่และนักข่าวก็เลยไปสอบถามเพื่อนบ้านว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอรู้ไหมว่ามันมีอะไรบ้านหลังนี้
เพื่อนบ้านบอกว่าปกตินายน้อยเนี่ยจะไปทำงานที่ต่างจังหวัดไม่ค่อยได้กลับมาบ้านหรอกนานทีมา
แต่รู้อยู่เนืองว่าภรรยาเนี่ยมีคนมาติดพัน มีหนุ่มมาจีบนะเขาก็ระแคะระคายอยู่บ่อยครั้ง
เคยถามนางชนกหน้าถามเมียน่ะจริงหรือเปล่าก็มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง

วันเกิดเหตุเนี่ยนางชนกนาฏเนี่ยนะคะได้เงินประกันราคาข้าวมา
ได้เงินมาก็เลยไปเบิกเงินมาห้าพันบาทจากนั้นก็นำเงินมาซื้อเหล้า
ดื่มฉลองกับนายธีรวัตร
ซะงั้น มันท่าทางจะผิดจุดประสงค์ของทางภาครัฐเขานะเนี่ย ก็นั่นน่ะสิ
เอามาดื่มเอามากินแบบนี้ค่ะจังหวะนั้นแหละนายน้อยแอบกลับมาบ้านโดยที่ไม่บอก

เห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันกำลังดื่มกำลังกินอยู่บันดาลโทษะค่ะเลยเอามีดฟันนายธีรวัตรแบบไม่ยั้ง

จนบาดเจ็บสาหัสตามที่ได้เห็นไป

นายน้อยหลบหนีไปนะคะแต่ว่าทางตำรวจก็ต้องนำตัวมาดำเนินคดีต่อไป
ก็คงต้องแยกกันระหว่างเรื่องของทำร้ายร่างกายหนึ่ง

ส่วนเรื่องของการผัวใครเมียใครก็คงว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหต้องอาจจะมีปัญหารุนแรงแล้วก็ร้ายแรงกว่านี้ขึ้นแน่เลย ค่ะ
ยังไงก็ต้องฝากไว้ใจเย็นดีกว่านะ
ใจเย็นกันในทุกกรณีแหละรวมถึงกรณีที่มันเกิดอุบัติเหตุตามท้องถนนด้วยนะคะ
รถชนกันแล้วลงมาคุยกันดีไม่ว่าใครจะผิดหรือถูก
อย่าใช้กำลังที่พูดแบบนี้เพราะว่า

อ้าวนั่นแต่คนที่เข้ามาทำร้ายนี่ไปชนท้ายเขาก่อนนะอู้แล้วเขามาทำร้ายเขาเนี่ย
ตับเลยเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะห้าโมงเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
ที่แยกไฟแดงแถวพุทธมณฑลสายสองนะ
คนที่เขาเอาคลิปนี้และเอาเรื่องราวนี้มาโพสต์ค่ะ
เธอบอกว่าเธอนั่งซ้อนรถจักรยานยนต์แฟน
มอเตอร์ไซค์แฟนเนี่ยแฟนเธอเป็นสาวหล่อนะจะกลับบ้าน
แฟนเธอเป็นรายเดอร์เหมือนกันค่ะแต่ว่าทำงานเสร็จแล้วไงก็เตรียมจะกลับบ้านไง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุค่ะมีรายเดอร์อีกคนเป็นผู้ชาย
ขี่มาชนท้ายค่ะแต่รายเดอร์คู่กรณีไม่ขอโทษนะ
และลงมาเป็นภาพที่เห็นเลย อ้าวมาต่อยเขาเลย
ว่าก่อนทะเลาะกันก่อนสักนิดนึงแล้วก็ พุ่งเข้ามาเลยค่ะ อืม
พุ่งเข้ามาต่อยหน้าแบบนี้เลยนะเธอบอกว่านอกจากจะต่อยหน้า
แล้วยังปัดโทรศัพท์มือถือของเธอหล่นพื้นด้วย
จากนั้นเธอเดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สนหลักสองเรียบร้อย
เพื่อเอาผิดกับรายเดอร์คู่กรณีรายนี้
ในข้อหาทำร้ายร่างกายแต่ต่อไปนะคะ

มีคลิปอื่นจากคนอื่นที่ช่วยถ่าย
รวมไปถึงมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดของไฟแดงตรงนั้น
เดี๋ยวก็ต้องไปไก่เกลี่ยกันต่อนะครับ ใช่ค่ะ
มาเรื่องนี้บ้างฮะเป็นเพื่อนกันอยู่ดีชวนกันไปจวด
แถวสถานีหัวลำโพง ไปจวดที่ร้านส้มตำที่แบบว่าอยู่ข้างทางไง
คุยไปคุยมาเอ๊ะกลายเป็นว่าทะเลาะกันเอง
ล็อกกันเองอย่างเดียวไม่พอไปขโมยสากของแม่ค้า
จะมาไล่ไล่ฟาดหัวกันนะครับ
โห อย่านะไอ้หน้าด้านไอ้หน้า มึงอะมึงอย่ามาหน้าด้าน
เพื่อหน้าสังคม เก่งจริงอะมึงมาวัดกูเลยมา เก่งจริงวางเลย มาดิมึงมาดิมึงมาดิ ตีเหมือนหมาเลย กลับบ้านหัวโก
ยังไงเนี่ย

ไม่ใช่ค่ะอันนั้นดาบค่ะ
แต่ก็คว้าสากมานี่บอกอย่าแย่งดิเอาแย่งเหรอ

ตอนแรกน่ะยืนเถียงกันอยู่พักใหญ่เอาคุณผู้ชมดูช่วงแรกไปด้วยนะ
เนี่ยเราก็อุตส่าห์ขึ้นคำหยาบคำหยาบ
คำหยาบเอาไว้ สรุปไม่รู้เลยว่าเขาพูดว่าอะไรกันบ้างนะ
อย่าไปรู้เลยแต่ก็คงประมาณว่าคำหยาบคำหยาบคำหยาบ
แน่จริงก็มาสิไอ้คำ หยาบคำหยาบคำหยาบ
โอ้โหนี่ระบบเซ็นเซอร์เราดีนะ
ดีครับเรื่องของเรื่องนะฮะ
พลเมืองดีเขาถ่ายเอาไว้กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
แถวตรงประตูทางข้างสถานีรถไฟหัวลำโพง
เห็นผู้ชายสองคนกำลังทะเลาะกันเสียงดัง
ก็ยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
เรื่องของเรื่องชายคนหนึ่งก็เหมือนประมาณว่า
เอ้าแน่จริงก็มาสิอีก คนก็บอกท้าทาย

ประมาณว่าเอาแน่จริงมาวัดไหมล่ะ
วัดไหมวัดไหม วัดหัวลำโพงเหรอคะ

วัดกันแบบตัวต่อตัวอะไรแบบนี้ไง
แต่จริงแล้วเนี่ยมีคนมาเล่าให้ฟัง

บอกว่าสองคนเนี่ยจริงมาด้วยกันนะ

นั่นแหละครับจวบไปด้วยฮะ
ก็เลยเมาเมาแล้วทะเลาะกันสุดท้ายก็ตีกันอย่างนี้
ตีกันอย่างเดียวไม่พอเอาสากแม่ค้ามาอีกต่างหาก

แต่เรื่องนี้เหมือนจะจบลงด้วยดีครับคุณยี่สาคุณดาวสุภาษารา

เพราะสุดท้ายฮะเหมือนกับว่าคู่นี้คืนดีกันได้
บอกเฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนเราก็เข้าใจผิดกันเอง
กอดคอกลับบ้านด้วยกันแล้วเอาสากนั้น
ไปคืนให้แม่ค้าเป็นที่เรียบร้อย

ก็คือความขัดแย้งช่วงตรงกลาง

ไม่งั้นแม่ค้าขายส้มตำไม่ได้เลย

ไปดูเรื่องราวที่เรียกได้ว่าตอนนี้

ก็คือมีแก๊งจะเรียกว่าเป็นแก๊งก็ได้นะ
เพราะว่าตามงานรับปริญญา
ตามงานพิธีตามงานใหญ่ต่าง
จะมีคนเดินถือช่อดอกไม้เนี่ย

ตอนแรกก็คิดอย่างนั้นแต่ไปมามีทวงยี่สิบบาท
เออแบบนี้ออกอารวาสเยอะเลยไปดูกันหน่อยค่ะ
ใครเคยเจอไลน์มาคุยกันค่ะ

นี่คืองานรับปริญญาที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ผู้หญิงเสื้อดำคนนี้เดินมาแล้วค่ะเดินมาแล้วเจอเหยื่อแล้วนะคะ
เป็นเด็กหนุ่มหน่อยอะปักอกให้น้องเขาก็ดูงงอะรับรับรับ
น้องจะเดินตอบสักพักหนึ่งหยุดก่อนอ่าจ่ายตังมาด้วยค่ะดอกละยี่สิบบาท
พอไม่ยอมจ่ายตังค์ก็กระชากดอกไม้ออกไป

มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะ
ผู้ที่โพสต์เนี่ยก็ระบุข้อความว่าไปงานรับปริญญา
เขาไปถึงตอนหกโมงเช้านี่นะคะ
ก็มีคนเนี่ยมายืนรออยู่
ตอนแรกก็นึกว่าเออแจกดอกไม้ให้กับญาติ
จะได้รู้ว่าเออเป็นญาติของบัณฑิตก็ว่าไป
ตอนแรกก็รู้สึกครึ้มอกครึ้มใจปรากฏว่าพอจะเดินหนีแล้วทวงตังค์
บางคนเจอยี่สิบบาทบางคนเจอดอกละยี่สิบ
แล้วช่อหนึ่งมีสองดอกก็สี่ สิบไปแล้วสี่สิบ
แล้วถ้าสมมุติดอกละยี่สิบห้าคนก็ร้อยหนึ่งแล้ว
ก็นั่นไงแล้วกี่คนอะทั้งวันเดินหลอกเขาอย่างเงี้ย
จนคลิปนี้นะคะโด่งดังเป็นไวรัล
มีคนมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมากมายบอก

พวกงานบุญงานเทศกาลต่าง
เห็นเขาบอกว่าตามแหล่งที่คนเดินทางกันเยอะ
แต่ว่าอาจจะเป็นในลักษณะรูปแบบอื่น
อย่างเช่นมาแจกสติ๊กเกอร์

ไม่รู้แหละงานเทศกาลงานครบรอบวันพิเศษอะไรแบบนี้

รับแล้วจะให้คืนไม่เอาด้วยนะ

ก็คงต้องดูให้ดีนะคะคนแบบ

แล้วก็เคยเห็นตามแหล่งท่องเที่ยวถ่ายรูป
แล้วพอออกมาเนี่ยมีรูปเราก็เดินไปดู
เสียตังค์ด้วยร้อยหนึ่งอันนั้นแพงเลย โอ้

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนหน่อย

ซ้ายขวา

แต่ที่ฉันทำเนี่ยเหมือนจะไม่พริ้วไหวเหมือนพี่คนนี้

นั่น

ยังไงล่ะเอามาแล้วมาอย่างไว เลยซ้าย นี่

ใครที่ไม่แน่ใจว่าเขาขึ้นไปที่ไหน

ตรงนี้ไม่ไหวมันอันตราย

ยังไปต่ออีกเหรอ ไปต่อค่ะแล้วคนที่เขาเป็นเจ้าของคลิปจากกล้องวงจรปิด
เขาตั้งคำถามเลยนะพอพอรถจักรยานยนต์คันนี้กลับมาที่พื้นเนี่ย เออ
ตั้งใจหรือเปล่า หรือว่าเออ มันพลาดไป หรือยังไงอ้าวโห มันพลาดยังไง เออ
คนขับก็อย่างหนึ่งนะเขาคงจะมีความสามารถอันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกนะ
แต่คนที่ซ้อนไปด้วยสุภาษาราคุณชิสา
ลองนึกภาพถ้าคุณเป็นคนซ้อนไปด้วยอะเนี่ยซ้อนไปอย่างเงี้ย

พอลงไม่เอาด้วยแล้วถ้าเป็นผมเป็นคนซ้อนผมตีหลังพอแล้ว เอาลงพอแล้ว มันเลี่ ยราดหมดแล้วเอาจริงๆไม่ไปด้วย
ถูกค่ะ ลงเดี๋ยวนี้เลย อันตรายนะ ไม่ว่าจะ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นความตั้งใจหรือว่าผิดพลาดก็ตามเนี่ยนะคะ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราคิดไว้ตั้งแต่ต้น ว่าไม่แซงขวาเพราะมัน คือสะพานอะอืม อืม
มันก็ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ ก็ขับตามเขาไปธรรมดานั่นแหละค่ะ จริง
ไม่ต้องหลบซ้ายหลบขวาแทรกซ้ายแทรกขวาหรอกค่ะ
อันตรายแล้วมันผิดกฎหมายด้วยขับรถโดยประมาท อ่า
เอาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะแถวก่อนถึงร้านเค้กบ้านสวน
สามจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถนนใหญ่ด้วย หลายเลน
มาเรื่องเหตุระทึกเรื่องของความรัก
เรื่องของเรื่องมีสามีภรรยาแล้วกันคู่หนึ่ง
เหมือนกับว่าจะเลิกลากันไปแล้วแต่ตัวผู้ชายเขาไม่ยอม
สุดท้ายวกกลับมาเพื่อจะมาฉุดภรรยาคนนี้
ไม่ได้มาคนเดียวพาเพื่อนมาด้วยมาแบบเต็มคาราเบลเลยครับ
เนี่ยมาฉุดถึงหน้าหอพักเลยอะ นี่นี่นี่ตัวผู้ก่อเหตุมาแล้วนะโอ้โห
ฉุดกระชากผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ครับโอ้โห
โดนดึงไปโอ้โหสู้แรงไม่ได้หรอกครับ
ผู้ชายทั้งสามคน จะไปสู้ยังไงผู้หญิงคนเดียว
แล้วตรงนั้นก็มีรอปภอยู่ก็พยายามจะเข้าไปช่วยนะ
แต่ก็ต้องเข้าใจเขานะรอปภอยู่คนเดียวผู้ชายเนี่ย
ก็ทีมข่าวของเราก็เลยต้องไปสอบถามคนนั้นนะฮะนายนรงศักดิ์ศรีชายาหรือแม็ก
อะแม็กเล่าให้ฟังว่าเหตุที่โดนฉุดไปเนี่ยวันนั้นน่ะก็คาดว่าน่าจะเป็นอดีตสามีของตัวพี่สาว
มาพาไปนั่นเอง คือเลิกลากันไปได้นานแล้วแต่ก็ยอมรับว่าทั้งคู่คบกันนานอยู่
ประมาณสักสิบปีแล้วมีลูกด้วยกันสองคน ในวันที่เกิดเหตุตัวในแม็กซ์น้องชายของผู้หญิงคนนี้
ไม่อยู่ไปทำธุระที่ต่างจังหวัดอ่าแล้วสุดท้ายรอปภที่หอพักน่ะ
โทรมาแจ้งกับนายแม็กซ์บอกนี่นี่พี่สาวนายถูกฉุดไปแล้วนะ
ตัวนายแม็กซ์ไม่รู้ทำไงเอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปก่อน
เอาไปแจ้งความกับทางตำรวจก่อนนะครับ
นายแบ็คยังบอกอีกนะที่นางสาวแดงผู้เสียหายเนี่ยนะ
พี่สาวของเขานะที่คบกับนายกิฟต์เนี่ย
เลิกกันก็เพราะว่านายกิฟต์เนี่ยชอบเมา
เมาและอารวาสทำร้ายร่างกายก็เลยเลิกกันได้ประมาณสักสามเดือนแล้ว
แล้วก็เจรจาเรื่องของการที่จะไปจดทะเบียนหย่ากันแล้วด้วยนะ
แต่ยังหาวันไม่ได้เพราะตัวพี่สาวก็บอกไปแล้ว
บอกว่าเมื่อไหร่จะมายาตัวผู้ชายน่ะ

โอ้โหก็ยังไม่ตอบไงบ่ายเบียงบ่ายเบียง
ล่าสุดนะครับทราบจากทางตำรวจสนคณะยาวว่าช่วงประมาณสักบ่ายสามวันเนี้ย
พบตัวแล้วนะฮะนางสาวแดงแล้วก็อดีตสามีแล้วนะ
ไปเจอที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในเขตพื้นที่คันนายาว
ทั้งสองคนก็มาให้ปากคำเพิ่มเติมนะ
แล้วเรื่องของสวัสดิภาพเป็นยังไงบ้างตัวผู้หญิงเป็นยังไง
นางสาวแดงก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะครับเบื้องต้นเนี่ยทั้งคู่ให้ข้อมูลกับทางตำรวจว่าก็มีเรื่องทะเลาะกันกับ ทางอดีตสามีนั่นแหละ
แล้วก็ที่ไม่ได้ติดต่อกับทางญาติจนญาติต้องไปประกาศตามหาเพราะว่าไม่อยากให้ญาติเข้าไปยุ่งในเรื่องของครอบครัว
ก็คาดว่าตัวเองน่ะนางสาวแดงคิดว่าจะเคลียร์ได้ ก็เลยไม่กล้าที่จะโทรไปบอกทางครอบครัวไม่อยากรบกวน

ใช่แล้วพอมาดูภาพเหตุการณ์มันดูน่ากลัวจริง
ใช่ค่ะผู้ชายรุมฉุดผู้หญิงอะ
ก็ไม่อยากจะแนะนำหรืออะไรนะเพราะเวลาแนะนำเรื่องผัวเมียทีไร
สุดท้ายเราก็ต้องกลับไปกินอาหารเม็ดทุกที แต่ก็เป็นไปได้
แจ้งความเอาไว้ก่อนอย่างน้อยมันเป็นการป้องปรามไว้ระดับหนึ่งว่า
เขาจะไม่มาก่อเหตุลักษณะแบบนี้อีก
แม้ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวก็ตามมันก็สามารถเอาผิดทางกฎหมายได้เหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องเบาบ้างดีกว่า
ไฟไหม้เออไม่ใช่สิภูเขาไฟระเบิดเบาไหม
ไม่เบานะถ้าขนาดนั้นก็ไม่น่าเบามาที่ไหน
ที่ยังมีพลังงานแล้วก็ปะทุในรอบสามสิบแปดปีค่ะ

ที่ว่าเบานี่หมายถึงไม่ใช่เรื่องทะเลาะฆ่ากันตาย

ดูจากภาพไกลคุณรู้ไหมผมนึกถึงอะไร
พวกระเบิดนิวเคลียร์ที่มันลงไปอย่างนี้

มันจะขึ้นมาในลักษณะแดงวุบอย่างนี้

ที่นี่คือภูเขาไฟเมานาโลอาค่ะ
ปะทุเท่าฐานปะทุพวกลาวามาจากปล่องนะคะ
ไหลลงมาเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนะคะ
ทำให้ทางการรัฐฮาวายสหรัฐเนี่ย
ต้องออกคำแนะนำให้ประชาชนระมัดระวังเท่าทาน

โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ
ต้องอยู่ในที่ล่มนะหลีก
เลี่ยงการสูดเอาเท่าฐานพวกนี้เข้าไป

อันนี้คือพวกเราเนี่ยไม่เคยมีถูกไหม

ท้องฟ้าเขาแดงน่ากลัวแดงฉานเลยนะ
ใช่แล้วค่ะคือมันก็จะอาจทำให้

หรือว่าการเลี้ยงสัตว์ต่างนานาด้วยนะคะ

ยังไม่ถือว่าทำให้ชุมชนแถบนั้นได้รับความเสียหาย
แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสภาพอากาศเหมือนกัน
เพราะว่ามันมีเท่าฐานเยอะมาก
ก็คือเรื่องของฝุ่นละอองนั่นเองนะคะ
ก็เอามาอัปเดตให้ทราบว่า

ที่มันคงมีพลังงานแบบนี้นะคะ เอามา

เกี่ยวกับเรื่องของการจัดงานปีใหม่
คือตอนช่วงโควิดสิบเก้าเนี่ย

ปีนี้ได้ข่าวอีกแล้วว่าเขาจะไม่จัด

มันจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าจริงหรือไม่ดูค่ะ โอ้ยไม่เอานะอยากจัดปีใหม่ ตกลงจัดไม่จัด อะเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยสีแดงโผล่มาแล้วอะโอ้โห ข่าวปลอมนะบอกก่อนเลยก็ได้ค่ะคือศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม ไม่ได้ลุ้นเลยอะข่าวปลอมนะ
จริงจากกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีมาแล้วนะคะว่าเรื่องที่ดิฉันพูดไปเนี่ยเป็นข้อมูลเท็จค่ะทางกรมประชาสัมพันธ์เองกระทรวงสาธารณสุขเองจริงๆเขาก็มีการเฝ้าระวังเกี่ยวกับ
ทุกสายพันธุ์อยู่แล้วนะคะไม่ได้เน้นเกี่ยวกับสายพันธุ
เสนอให้รัฐบาลงดเทศกาลปีใหม่ค่ะ ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ
และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือว่าแชร์ข้อมูลดังกล่าวในสื่อสังคมออนไลน์เดี๋ยวมันจะเกิดความซับซ้อน
คืออย่างนี้หลายคนเริ่มเป็นกังวลไงคุณสุภาษาราคุณชิสา
เพราะว่าเรื่องของยอดผู้ติดโควิดตอนนี้มันเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะหลายคนก็เลยมองว่าไอ้งานที่จะจัดต่อจากนี้มันจะทำได้ไหม
คนเยอะเนี่ยจะไปรวมกันได้ไหมล่ะ
กังวลกันเพราะว่าภาคเอกชนภาครัฐเขาก็เตรียมจัดงานกันแล้วเขาต้อง วางแผนล่วงหน้าแต่ว่าตอนนี้ล่าสุดก็คือว่าไม่ได้มีการงดนะคะยังคงจัดได้แต่คงมีมาตรการพิเศษ ใช่

พักเรื่องหนักมาดูเรื่องของอาหารการกินดีกว่า
จะพาไปกินของอร่อยย่านสิริราชอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแล้วเป็นอาหารแบบไหน
ติดตามกันเลยในช่วงของสบัดรอบกรุง

ดูก็รู้เลยว่าเนี่ยคือถั่วที่ต้องรอนิดนึง

ที่นี่เขาใช้แป้งห่อถั่วเนี่ยนะฮะแบบว่ามีมากมายหลากหลายสี
เอาจริงอาหารที่มันมีมากมายหลายสีมันดูน่ากินนะ
มันเพิ่มอรรถรสเห็นหน้าค่าตาแบบนี้ก็น่ากินแล้ว
บอกว่ารสชาติก็ดีอร่อยอีกด้วยแล้วของที่มาใช้ทำถั่วแปบเนี่ย
ของคุณภาพทั้งนั้นเลยเขาบอกว่าเจ้านี้เจ้าดังเลยนะ
แล้วเวลาเอาไปคลุกกับมะพร้าวเขาแล้วก็โอ้โหนั่นแหละคือทีเด็ดของขนมชนิดนี้เลยล่ะครับ
ใครที่อยากทานนะไปสอบถามกันได้นะลองโทรไปสอบถามโทรสั่งกันก็ได้เหมือนกัน
เราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้แล้วนะครับหรือจะลองไปแถวนี้ก็ลองเสิร์ชหาดูนะ
แถวสิริราชผมว่าไม่น่าจะหายากแล้วแถวนั้นของกินเพียบ
เหมือนเป็นรถเข็นอยู่แถวหน้าโรงพยาบาลน่าจะสังเกตง่ายนะ เนาะ
ลองหาทานกันดูนะครับยังไงขอขอบคุณภาพนี้นะครับ
เขียวเหลืองม่วงเอามาเลยเอามาทุกสีเลย
แต่ต้องรอนิดนึงนะ ถั่วแป๊บ เพราะว่า

คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของผู้ชายน่ารักน่ารักหน่อยนะคะ
เวลาที่บรรดาเมียเขาอยากไปดูคอนเสิร์ตของผู้ชายเนี่ย
เอาพูดง่ายอยากไปดูผู้ชายเนี่ยนะคะ
ก็คือคอนเสิร์ตของแจ็คสันหวัง
นอกจากแจ็คสันจะหวังแล้วดิฉันก็หวังด้วยเหมือนกัน
เอาละภรรยาของใครหลายคนก็หวังเช่นเดียวกันหวังจะได้เห็นตัวจริงของเขา
ทำยังไงก็ต้องไปรอรับสิคะดูค่ะ
อันนี้คือปรากฏการณ์พร้อมเพรียงนะครับ
โดยมิได้นัดหมาย โดยมิได้นัดหมาย จอดไฟกะพริบ
และจอดคันสุดท้ายมีรถมาจอดอยู่ข้างหลังด้วยกับพริบไฟ อันนี้
อันนี้คือทีมทีมรอเมียนะครับ ทีมรอเมีย ส่วนเมียไปทีมหวัง
ส่วนเมียไปทีมหวัง คุณสุภัสราถ้าไม่มีการอธิบายความนี่จะไม่รู้เลยนะว่าคลิปนี้คืออะไร
คอนเสิร์ตของคุณแจ็คสันหวัง
แห่งโลกเลยว่าได้

ใครเขาก็อยากเห็นตัวเป็นเป็นยังไงนะ

พอไปดูแล้วถามว่าคอนเสิร์ตที่มีผู้ชายมาเต้นให้ดู

ผู้ชายเขาไม่ดูมีเฉพาะผู้หญิงไปดู
มันก็มีก็แล้วแต่มีความหลากหลายกันหมดแหละ

ไปกับเพื่อนสาวกันไงไปในแก๊งเพื่อนสาวแก๊งเมียเมีย
เขาต้องมาจอดไฟจอดไฟกระพริบรอตรงนี้
เพราะว่าเหล่าบรรดาคนที่เขาเข้าคอนเสิร์ต

บรรดาเมียพอสมหวังเสร็จแล้วออกมาก็มาขึ้นรถที่บริเวณนี้ซึ่งจอดเรียงกันเปิดไฟแวบแวบแวบแบบนี้ค่ะ
โอ้โหน่าชื่นชมทีมผัวทีมผัวซัพพอร์ต

บอกแบบให้กำลังใจแบบนี้ว่าว่า
มีหน้าที่รอ ก็ต้อง

จะพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าคุณสุพัสราจะพาไปดูเรื่องของอะไรนะ
ตบชาวาค่ะเมื่อวานนี้เก็บแล้วล้างแล้วตากแล้วพร้อมที่จะทำ

ทำอะไรอ้าวเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด
ชัดใน คู่กัด สะบัด ข่าว คู่ กัด สะบัดข่าวมาแล้วคู่กัดสะบัดข่าวกลับมาแล้วมาพร้อมกับ
สกู๊ปที่จะพาคุณผู้ชมไปตลอดตามชุมชนต่าง

เมื่อวานี้นะคะไปบางเพลียงพัฒนาจังหวัดสมุทรปราการ
ไปเก็บไปล้างไปตากผักตบชาวาแล้ว

วันนี้ได้เวลาแล้วค่ะว่าจะเอาผักตบเหล่านั้นไปทำอะไร
แน่นอนว่าเป็นของสวยของงามแน่นอนนะคะ
ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะในช่วง
ชุมชนต้องแชร์

โอ๊ย ต้นต้น รถเป็นอะไรอะ

วันนี้ดาวยังคงบุกตะลุยที่ชุมชนเดิมค่ะ
ชุมชนบางพลีพัฒนาจังหวัดสมุทรปราการ
เทปที่แล้วเนี่ยพาคุณผู้ชมไปดูแล้วนะคะว่า
ผักตบชาวาที่ดูไร้ค่าลอยอยู่ในลำคลองเนี่ย
เขาเอาตัดล้างอบเสร็จแล้วทำอะไรต่อ
วันนี้นัดพี่กบไว้ค่ะพี่กบคนดีคนเดิม

พี่กบค่ะ พี่กบหนูมาแล้วค่ะพี่กบพี่กบ
พี่กบคะ นี่อยู่บ้านไหมเนี่ย
จ้าพี่ก็เอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา
อ้าวขวัญมาได้เหรอพี่เห็นแต่ดาว
ดาวนี่แหละค่ะหมายถึงเป็นคำตกใจไม่ขวัญไม่ได้มา
แล้วพี่กบพาหนูไปตัดไปล้างแล้วก็เอาไปอบ
มันเป็นสีน้ำตาลแล้วนะ เห็นว่าสร้างรายได้
แต่หนูยังไม่รู้เลยว่ามันสร้างรายได้ยังไง

อ้าว ป้าแมม ป้าแมมคนดีคนเดิม

พี่จูสุนันทาแอดำค่ะ สวัสดีค่ะพี่จู

ขั้นตอนต่อไปเราจะมารีดนะคะให้เกิดความแบน
มาค่ะคุณผู้ชมขั้นตอนของการรีดผักตบชาวาที่ตากแห้งแล้ว

นี่มันอ้วนแบบนี้นะ
นี่คือเครื่องรีดค่ะเข้าเครื่องรีด
เอ๊ะ แต่ที่บ้านหนูที่มันทำให้เสื้อผ้ารีดรีดเรียบเรียบมันไม่ได้เป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นแบบรีดผักตบชวาค่ะ

เป็นเส้นบางแบบนี้แล้วคือพร้อม
ใช่พร้อมที่จะไปสานนะคะ อ๋อ

สารสออานอสารค่ะ ผักตบชวาค่ะอ๋อ
เอาไปจักสานค่ะ ใช่ค่ะ

เอ๊ะว่าแต่พี่จูแถวบนเท่าไหร่

หนูบดมาเนี่ยได้กองใหญ่แล้วเนี่ย

ว้าวว้าวว้าวว้าว คุณผู้ชมมันว้าวมากเลยค่ะ
ว้าวจนแม่เขาตกใจเลยนะคะ
ว่าแต่ผักตบชาวาที่หนูรีดเมื่อกี้

นี่เหรอที่ทำให้เกิดสร้างรายได้ขึ้นมาเนี่ย

นี่คือขั้นตอนของการขึ้นรูปใช่ไหมคะพี่กบ

ตะกร้าที่จะทำออกมาเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะคะ

เราจะนำเส้นผักตบชาวานะคะ
นำมาขึ้นลูกกำหนดด้านซ้ายด้านขวานะคะ

เราพยายามเลือกเส้นที่มีลักษณะใกล้เคียงกัน
จะทำให้เราผลิตชิ้นงานออกมาที่สวยงาม

ข้ามหนึ่งยกหนึ่งข้ามหนึ่งยกหนึ่ง
หลังจากนั้นเราก็เอาเข็มหมุดเนี่ยปักไว้
ขัดไปขัดมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะนำเส้นมาล้อม
ขึ้นหนึ่งลงหนึ่งล้อมไปทั้งหมดแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ดันไปให้ชิดค่ะ ทำไป เรื่อยๆ

ถ้าในกรณีที่เส้นมันแข็งนะคะ

ทำให้เราบังคับบังคับเส้นให้ชิดกัน

แต่เมื่อกี้พี่กบบอกว่าขั้นตอนต่อไปยังเหลืออยู่

ขั้นตอนต่อไปนะคะเป็นการชุบกาวนะคะ
สำหรับขั้นตอนในการชุบกาวลาเทคนะคะ
ไม่ยากเลยนะคะง่ายนิดเดียว

เราก็นำกาวมาผสมน้ำ
ผสมให้เข้ากันนะคะระหว่างกาวลาเท็กซ์กับน้ำ
เราไม่ควรผสมให้ใสเกินไปนะคะ
ก็จะทำให้ปริมาณของเนื้อกาวลาเท็กซ์เนี่ยน้อย

หลังจากนั้นเราก็นำกระเป๋าจุ่มไปแบบนี้เลยนะคะ

มันไม่เป็นสีขาวค่ะ มันก็จะออกมาใสนะคะ
เราจะชุบทั้งด้านในและด้านนอกเลย
หลังจากนั้นเราต้องนำไปตากแดด

ตากหนึ่งแดดเหมือนหมูแดดเดียวอะ

กระเป๋าจากผักตบชวาที่ชุบกาวเรียบร้อย

เป็นยังไงคะคุณผู้ชม

มันถูกใจจริงเลยค่ะ

กับการที่ได้มาเรียนรู้วิธีการทำ
กระเป๋าน่ารักจากผักตบชวาที่ไร้ค่าอยู่ในคลอง
ในพื้นที่บางเปรียงพัฒนาจังหวัดสมุทรปราการ

จะพาคุณผู้ชมไปหาเลาะแถวชุมชนไหน
ติดตามนะแต่วันนี้ไปก่อนค่ะ
โอ้โหสุดยอดจริงคุณสุพัสรา

ไม่ใช่นะท่าทางเหมือนพวกแจกใบสองใบสามใบอะไรทุกอย่าง
คุณจะไปจับผิดเขาสิ เอาลุ้นด้วยไง
ดีจังเลยนะผักตบของไม่มีค่ามีราคาขึ้นมาได้

ไปหลายที่ค่ะอยากไม่บอกหรอกเดี๋ยวไม่ดู

ทุกจันทร์อังคารนะคะในคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ

เดี๋ยวไปดูวัยรุ่นฟันน้ำนมเขาอยากใส่บาท
ดูสิว่าใส่บาทคราวนี้จะได้บุญหรือได้อะไร
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับชวนคุณผู้ชมไปทำบุญกันดีกว่า
ไปทำบุญกับหนูน้อยคนนี้แหมดูแล้วน่ารักน่าชังจริงๆเลยครับ

นี่คุณตาพาหลานไปทำบุญ ใส่บาท
โอ้ยใส่บาทแล้วยังไงไหลตามเข้าบาทไปเลย

พระท่านก็บอกโอ๊ยโยมเอ้ยถ้ายังไงซะอัตมาขอบินทบาทหลานไม่ได้เลยไหม

รักขนาดนี้ เอาไปเลี้ยงต่อที่วัดแซวเล่น

เห็นแบบนี้แล้วก็เรียกรอยยิ้มยามเช้าได้เป็นอย่างดีเลยนะ

ที่อยากเอาหลานใส่บาทไปอะ

จะบ้า อยากให้ศีลพระธรรม
ปิดท้ายคู่กัดสะบัดข่าววันนี้พาไปดูความน่ารักของท่านอนของเจ้าหมี
น่ารักดีหรือเปล่านะแต่นอนหงายขนาดนี้หน้าทางจะง่วงมากอะค่ะ

สบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ